เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะกากเพชรค่ะถือว่าเป็นวัสดุที่ยอดนิยมในการตกแต่งต่างๆ
แต่ว่าล่าสุดนะคะถือว่ามีผลวิจัยออกมา
ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข้อถกเถียงว่าเอ๊ะมันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติไหม
ล่าสุดมีงานวิจัยออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่ากระทบต่อระบบนิเวศของน้ำ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมใต้พื้นผิวน้ำอีกด้วยเพราะถือว่าเป็นพลาสติกที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกากเพชรเป็นอย่างดีนะคะไม่มากก็น้อยค่ะ
หลายคนคงจะเคยเห็นมันเป็นลักษณะของผงแวววาวมีคุณสมบัติในการสะท้อนแสงระยิบระยับต่าง
มีการใช้งานทั่วไปในเครื่องประดับเครื่องสำอางข้าวของเครื่องใช้งานศิลปะ
ไปจนถึงการตกแต่งตามเทศกาลต่างๆถือว่าเป็นความนิยมนะคะ
จากความวิบวับแวววาวที่นำมาใช้ตกแต่งแบบนี้
ก็ถือว่าเหมือนกับมีการวิจัยออกมาค่ะ ทางด้านของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยในบราซิลบอกว่า
จนอาจจะทำให้สาหร่ายเหล่านี้ค่ะไม่เจริญเติบโตได้ แล้วก็กระทบต่อระบบนิเวศของน้ำอย่างรุนแรงอีกด้วย
ในขณะเดียวกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ เริ่มมีการรณรงค์ค่ะในการใช้กากเพชรให้น้อยลง
ด้วยการเริ่มตระหนัก แล้วก็เหมือนกับพบเห็นเรื่องของปัญหาภัยพิบัติต่างๆ จากไมโครพลาสติกมากขึ้น
เพราะว่ากากเพชรเนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่ทำจากไมโครพลาสติกจำนวนมาก นอกจากนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ยังมีการเริ่มคิดค้นนะคะ
แนวทางหรือว่าคิดค้นกากเพชรทางเลือกที่ทำจากวัสดุย่อยสลายได้ง่ายค่ะ ไปจนถึงกากเพชรที่ทำจากพืชนะคะ
ซึ่งถือว่านำมาใช้เป็นส่วนผสมในอาหารได้ด้วยโดยตรง ซึ่งก็ถือว่าได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน
อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวกากเพชรแม้ว่าจะเป็นขยะชิ้นจิ๋วแต่ไม่ใช่ปัญหาจิ๋วๆของสิ่งแวดล้อมและก็ของโลกของเรานะคะ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่คนต้องร่วมมือกันร่วมมือกันในการลดปริมาณการใช้กากเพชร
เพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและเพื่อโลกของเรานะคะ